ว่าวันนี้ สิบโมงครึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็จะแถลงข่าว
ดิฉันกำลังหมายถึงข่าวใหญ่ที่คนทั้งประเทศติดตามแล้วก็ให้ความสนใจ นี่นะคะ อะเดี๋ยวผมจะถือ
ห้างโรบินสันที่ลบบุรีแล้วก็ปลิดชีวิตสังเวยผู้บริสุทธิ์ไปสามศพแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสี่คนด้วยนะคะ
วันนี้รับรองว่าเราติดตามข่าวใหญ่ข่าวนี้แน่นอนนะคะ
นอกจากทุกๆประเด็นข่าวที่เราจะนำเสนอนะคะความคืบหน้าเมื่อคืนที่ผ่านมา
เราจะพูดคุยกันในข่าวเช้าหัวเขียวแล้วเรามีรายการพิเศษด้วย
ทางช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวีก่อนที่จะเข้าสัญญาณการแถลงนะคะ
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเริ่มตั้งแต่สิบโมงเป็นต้นไปดูได้เลย
ใช่ค่ะวันนี้เนี่ยหลายคนก็ตั้งคำถามกันนะคะ
เอาล่ะโจรเนี่ยเราจับได้แล้วแต่มูลเหตุหรือแรงจูงใจที่โจรเนี่ย
ก่อเหตุตอนนี้เรายังไม่ทราบจริง
พบตรบอกว่าตอบทุกคำถามสักประมาณสิบโมงครึ่งวันนี้
เราสองคนจะรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะ
คนทั้งประเทศให้ความสนใจเพราะว่าข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่จริงนะคะ
ทีมข่าวก็เกาะติดนะข่าวนี้ ตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ใช่
มีความคืบหน้าด้วยเกี่ยวกับช่วงเวลาข้ามคืนที่เรานอนไป
คือคดีนี้มีความคืบหน้าตลอดเวลาโดยเฉพาะช่วงเช้ามืดใช่ค่ะ
บ้าง สักประมาณตีสี่ที่ผ่านมาพลตำรวจตรีจีรภพภูริเดช
ผู้บังคับการกองปราบยังไม่นอนเลยค่ะคุณผู้ชม
ยังรับสายนักข่าวเลยนะคะ คือตอนสักประมาณตีสี่เนี่ยเนี่ยค่ะ
เป็นภาพที่เกิดขึ้นนะคะตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษหานุมานของกองปราบ
นำตัวนายประสิทธิชัยหรือว่าพอก๊อฟเนี่ย
ไปที่กองปราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนำตัวไปจากลบบุรี
ไปที่กองปราบไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศส่วนนี้อะไรคะ
เป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกันนะคะก่อนที่จะตีสี่
แต่เป็นช่วงกลางดึกที่ผ่านมานี่แหละนะคะคือเจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหานะคะ
ไปชี้จุดทิ้งท่อเก็บเสียงระหว่างทางที่จะนำตัวเดินทางมากองปราบเนี่ย
แวะสักนิดนึงแวะให้เป็นประโยชน์ชี้จุดทิ้งท่อเก็บเสียงหรือว่าไซเลนเซอร์
จุดนี้คือใต้สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาหรือสะพานบางรจันทร์ในตำบล
บางพุทธาอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี วิธีการของในกอล์ฟคือมันมืดไง ค่ะ
ก๊อฟเขาก็ใช้ไฟฉายชี้บอกตำรวจไปตรงผมทิ้งตรงนี้
ผมยืนตรงนี้ผมทำแบบนี้เพื่อให้ตำรวจถ่ายภาพ
เอาไปเก็บประกอบสำนวนต่อไปอย่างไรก็ตามมีการพูดถึงกระแสน้ำที่จุดนี้ด้วย
จากคำบอกจากคำบอกเล่าทั้งของกู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่
เดี๋ยวตำรวจเขาจะตีวงว่ามันจะไปได้สักกี่เมตร
หรืออาจจะเป็นสักกิโลไหมยังไงเดี๋ยวตีวงกันเอาไว้คือยังไงซะตอนนี้ที่เจอเนี่ยมีอะไรบ้างนะ
ปืน เสื้อผ้า ทองแล้วก็รถที่ใช้ ไซเลนเซอร์นี่สำคัญ
คือจะบอกว่าแม้ว่าผอ.ก๊อฟซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีจี้ชิงทองเนี่ยนะคะ
จะนำตำรวจไปชี้จุดที่ทิ้งไซเรนเซอร์หรือกระบอกเก็บเสียงแต่ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถหาเจอ
แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่าจุดตรงเนี้ยเขาทิ้งจริงๆหรือเปล่า เพราะปั่นหัวตำรวจ นั่นดิครับ นั่นสิ
โอ้โหตำรวจปวดหัวเลยค่ะเพราะตอนแรกก็บอกว่าทิ้งทองลงในแม่น้ำ เจ้าพระยา ใช่ ค่ะ
ตรงสะพานบางรจันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่สุดท้าย ทองก็แอบไปซ่อนอยู่
ใต้หลังคาโรงจอดรถนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวบรรยากาศทั้งหมดทำลายทั้งหมดเนี่ย
เราสรุปให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะเชื่อว่าหลายคนเนี่ย
ช่วงข้ามคืนที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนอาจจะนอนไปแล้วอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวเพราะฉะนั้นเรารวบรวมบรรยากาศให้ติดตามแน่นอนส่วนความคืบหน้าล่าสุดค่ะหลังจากที่ตำรวจนะคะไปตะครุบตัวผอ.ก๊อฟได้ที่อำเภอท่าวุ้งลพบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมตำรวจนะคะนำตัวผอ.ก๊อฟจากลพบุรีนะคะมาที่กองปราบ
กสักประมาณตีสี่ที่ผ่านมานี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะสวมใส่หมวกแก๊ปแบบนี้ค่ะหน้าตาอิดโรยแบบนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานบอกว่า
นักข่าวก็พยายามที่จะไปถามว่า
เหตุจูงใจหรือมูลเหตุในการก่อเหตุครั้งนี้

พอก๊อฟผู้ต้องหาไม่ตอบคำถามใดทั้งสิ้น

คุณผู้ชมอยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยนะคะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ตำรวจนำตัวจากลพบุรีมาที่กองปราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสักประมาณ
สิบโมงครึ่งวันนี้ตำรวจก็จะมีการแถลงข่าวส่วนตัวนายก๊อฟเนี่ยจะมานั่งร่วมแถลงข่าวด้วยหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวต้องติดตามกันอีกทีหนึ่งครับเพราะก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะเอ่อมาร่วมแถลงข่าวหรือไม่ใช่ค่ะมาร่วมแถลงข่าวนี่นะคะแต่ว่าตำรวจกองปลาบเนี่ยมีการนำกล้องวงจร

ห้างโรบินสันเนี่ยเหมือนเขาวงกตนะคะคือถ้าเกิดว่าไปเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนในพื้นที่ก็จะไม่สามารถที่จะหลบเลี่ยงกล้องวงจรปิดได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นนี่เป็นจุดแรกที่ตำรวจตีกรอบให้แคบ ลงว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่จนที่สุดแล้วนำไปสู่การจับกุมได้ คือ อะ อะเดี๋ยวเรื่องเส้นทางเดี๋ยว

ในจังหวัดสิงห์บุรีเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษานะครับย้ายมารับตำแหน่งที่โรงเรียนแห่งเนี้ยเดือนมีนาคมปีที่แล้วเองยังไม่ถึงปีเลยถ้าเป็นทางราชการเนี่ยโปรเขาก็ประมาณหนึ่งปีใช่ตอนนี้ยังไม่ถึงปีเลยนะคะก่อนหน้านี้เป็นใครมาจากไหนเป็นครูค่ะสอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดลบบุรีบ้านก็อยู่ที่จังหวัดลบบุรีส่วนหนึ่งข้อที่ตอบคำถามว่าทำไมถึงมีค
อย่างก็คือการยิงปืนแล้วก็เป็นครูสอนยิงปืนด้วยในนามครูก๊อฟนะคะนั่นคือประวัติเบื้องต้นทีนี้ไปสอบถามบรรดาคนที่รู้จักกับผู้ต้องหาที่ชื่อว่าในก๊อฟเนี่ยนะคะเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบุคลิกภาพลักษณะนิสัยกันหน่อยเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นครูคนสนิทเลยนะในโรงเรียนนี่แหละเท่าที่รู้จักกับพอลักษณะก็เหมือนวัยรุ่น

ชอบบิ๊กไบท์มีบิ๊กไบค์ด้วยหลายคัน มีบิ๊กไบค์ด้วยเคยขี่มาโรงเรียนเหมือนกันนะคะแต่ช่วงก่อเหตุไม่ได้เอาบิ๊กไบค์ไปก่อเหตุนะคะ บิ๊กไบค์ด้วย
ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็มีการแถลงข่าวสำหรับความคืบหน้าในคดีนี้
ตอบคำถามทุกคำถามที่หลายคนสงสัย
โดยเฉพาะเรื่องของมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุ
และภรรยาของผู้ก่อเหตุเนี่ย
ตกลงแล้วเป็นคนที่ให้เบาะแสจนกระทั่งไปสู่การจับกลุ่มคนร้าย

เป็นผู้ร่วมขบวนการด้วย รสรินครับเรื่องของคดีนี้เนี่ย
สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือหลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ย
คนร้ายทำอะไรต่อ อืมคือเราก็ไปดูใน เฟซบุ๊ก ของคนร้ายนะคะ
คุณผู้ชมจริงแล้วเนี่ยช่วงเวลาก่อเหตุก็คือ
ค่ำคืนวันที่เก้ามกราคมสักประมาณสองทุ่มสี่สิบ
ครับ เราไปตรวจสอบ เฟซบุ๊ก ของนายประสิทธิชัยเป็นผู้ต้องหาบุกจี้ชิงทองเนี่ยนะคะ
เก้ามกราค่ะคุณผู้ชมคือเขาก็ยังใช้ชีวิตสุขสบายดีนะคะ
จนกระทั่งนำไปสู่การจับกลุ่ม สิบสาม วันเกมโอเวอร์
สำหรับนายประสิทธิชัยหรือว่าพอก๊อฟคนนี้นะคะ
ไปดูไทม์ไลน์ในเฟซบุ๊คเขาหน่อยค่ะคือเมื่อวานนี้นะคะ
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมก็พูดน่าสนใจบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะ
นายก๊อฟเนี่ยตายเพราะเฟซบุ๊คของตัวเองนั่นแหละที่เป็นเบาะแสสำคัญ
ที่ทำให้ตำรวจนำไปสู่การจับกลุ่มเขาได้เพราะตำรวจเองไปแกะรอยจากเฟซบุ๊กส่วนตัวเขา
หลายเรื่องเป็นเบาะแสอย่างดีเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูหน่อยค่ะ
เมื่อวันที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะสำหรับพอก๊อฟเนี่ยมีการจัดพิธีแต่งงาน
ขึ้นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดลบบุรีกับแฟนสาวซึ่งก็เป็นครูเช่นเดียวกัน
ชื่อว่าครูปอยเนี่ยนะคะคุณผู้ชมต่อมาวันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
สองปีที่แล้วพอก๊อฟมีการผ่าตัดหัวเข่าข้างขวา
คุณผู้ชมนี่ค่ะนี่เป็น บรรยากาศที่เขาแต่งงานพิธีสู่ขอภรรยาสาวของเขานะคะ ค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าลักษณะการเดินของเขาเนี่ยคือขากระเพลกค่ะ
ถ้าเกิดว่าไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดณวันเกิดเหตุเนี่ย
เทียบเคียงกันกับภาพนี้จะเห็นว่าลักษณะการเดินของคนร้ายในวันที่เก้ามกราคม
กับวันพิธีที่วันที่เขาเข้าพิธีแต่งงานเนี่ยนะคะ
ลักษณะการเดินคือไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ขากระเพลกเช่นเดียวกันนะคะ
จากนั้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผอ.ก๊อฟค่ะ
ย้ายไปรับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรี
ซึ่งผู้สื่อข่าวได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวที่จังหวัดลพบุรีนะคะ
ทราบว่าพอก๊อฟเนี่ยเริ่มรับราชการครูเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
จากนั้นก็ย้ายมาสอนที่โรงเรียนเมืองใหม่ชนราชเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
จากนั้นก็สอบพอได้เมื่อปีที่แล้วก็คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ส่วนนี้ค่ะเป็นคลิปแรกที่ผอ.ก๊อฟเนี่ยมีการอัดคลิปไว้เพื่อแนะนำตัวนะคะ
แล้วก็บอกเลยว่าตัวเองจะบริหารงานอย่างซื่อสัตย์บริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็โปร่งใส
ชีวิตของพอก๊อฟค่ะหลังจากที่ก่อเหตุแล้วนะคะน่าตกใจมาก
เพราะหลังจากที่ก่อเหตุเพียงวันเดียวสิบมกราคมผอ.ก๊อฟ ยังไปปฏิบัติงานตามปกติ
คือวันที่เก้ามกราคมเนี่ยเป็นวันที่เขาก่อเหตุ
ส่วนวันที่สิบมกราคมคือวันศุกร์เนี่ยนะคะ
จริงแล้วเสาร์ที่สองก็คือวันที่สิบเอ็ดมกราคมเป็นวันเด็ก
แต่ที่โรงเรียนเนี่ยเขาจัดกิจกรรมวันเด็กก่อนหนึ่งวันก็คือวันศุกร์ที่สิบมกราคม ค่ะ
ที่โรงเรียนจัดงานวันเด็กพอก๊อฟผู้ต้องหาก็ยังคงไปร่วมงานวันเด็กตามปกติ
หน้าตาเฉยประหนึ่งว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทีนี้เราตัดสลับภาพให้ดูพอก๊อฟไปร่วมงานวันเด็ก
ในขณะที่ครอบครัวฝั่งผู้สูญหายที่เขาถูกสังเวยชีวิตที่เขาเป็นผู้บริสุทธิ์
คุณแม่ของนางสาวธิดารัฐหรือกวางเป็นพนักงานของร้านทองออโรร่าค่ะ
ไปรับร่างไร้วิญญาณของลูกสาวกลับมาบำเพ็ญกุศลศพ
ส่วน ลูกค้าที่ไปซื้อทองแล้วก็ถูกยิงในวันเกิดเหตุ
กำลังรับการผ่าตัดกระสุนออกจากลำไส้
เราตัดสลับให้ดูกันแบบนี้อยากให้เห็นสองอารมณ์เลยนะคะ
ในขณะที่ฝั่งหนึ่งผู้ต้องหาใช้ชีวิตปกติ
ส่วนครอบครัวฝั่งผู้สูญหายผู้เสียหายแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเขาทุกข์ค่ะ
ส่วนวันที่สิบเอ็ดมกราคมตรงกับวันเด็กแห่งชาติ
พอก๊อฟโพสต์ภาพเฟซบุ๊กส่วนตัว
พาภรรยาสาวไปดื่มชานมไข่มุก
ประหนึ่งว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นพร้อมกับข้อความ
วันนี้วันเด็กเราก็พาเด็กมากินนม
กลับบ้านไปเราก็กินจุดจุดจุด
นี่นะคะคุณผู้ชมเราให้เห็นคือสองอารมณ์เลยค่ะ
ซ้ายกับขวานะคะส่วนฝั่งผู้สูญหายฝั่งผู้สูญเสียค่ะ
เขาก็เป็นวันเด็กคือคนที่หนึ่งในเป็นหนึ่งใน ผู้เสียชีวิตเนี่ยผู้เสียชีวิต
น้องอายุสองขวบพ่อแม่ของน้องแทนที่จะพาน้องไปวันเด็ก
แต่ต้องจัดงานศพให้ลูกนะคะ
ส่วนวันที่สิบสองมกราคมค่ะพอก๊อฟตอนนั้นยังไม่ถูกจับนะคะ
ส่วนครอบครัวของหัวหน้ารปภผู้ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่
คุณธีรชัดนิ่มมา คุณคะทำพิธีชาปนกิจศพ
ที่วัดบ่อเงินเจริญศุกร์จังหวัดลบบุรีเห็นไหมคะ
ซ้ายกับขวาหลังก่อเหตุพอก๊อฟยังเดินทางไปทำงานปกติ
ในวันที่สิบสามมกราคม เป็นวันเดียวกับที่ห้างโรบินสันลพบุรีค่ะ
ทำพิธีอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสามราย
ซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์ที่ สังเวยชีวิตไปกับเหตุการณ์นี้นะคะ
ในช่วงบ่ายวันเดียวกันสองครอบครัวผู้เสียหายทำพิธีชาปนกิจศพ
ที่วัดศรีธรรมโสพลพิธีชาปนกิจศพแรกก็คือคุณกวาง
เป็นพนักงานร้านทองโอโรร่าส่วนอีกวัดหนึ่งค่ะ
วัดหัวช้างที่จังหวัดลบบุรีวัดนี้มีการทำพิธีชาปนกิจศพน้องไททัน
ซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์สองชีวิตนะคะต่อมาสิบห้ามกราคม
พอก๊อฟค่ะยังใช้ชีวิตตามปกติไปสอนหนังสือเช่นเดิมค่ะ
ฝากฝั่งครอบครัวของพนักงานร้านทองผู้เสียชีวิต นำเท่ากระดูกของคุณกวางเนี่ย
ไปลอยอังคารที่ท่าน้ำวัดพนังเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครอบครัวของน้องไททันทำพิธีเก็บเท่าอัฐิ ครบเจ็ดวัน อืม
หลังคนร้ายก่อเหตุสิบหกมกราคม ซึ่งตรงกับวันครู โอ้ โอ้อันนี้สำคัญคุณโรสริน
ใช่ค่ะเป็นวันครูด้วย ผอ.อืม ก๊อฟซึ่งเป็นผู้ต้องหาฆ่าชิงทองเนี่ย
ดันไปร่วมกิจกรรมงานกีฬาสีสารสัมพันธ์วันครูเนี่ยค่ะ ค่ะ
น่าชื่นตาบานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นร่วมกีฬาสีเฮฮาใช่
แข่งขันใช้มะเขือยาวตีลูกเทนนิส มีภรรยาสาวครูก๊อฟ
ก็คือครูปอยเนี่ย โพสต์ภาพสามีเนี่ยค่ะโพสต์คลิปนี้ ค่ะ
พร้อมกับข้อความบอกว่าใครเอารูปหมูไปวิ่งสนามบอล เนี่ยค่ะ อืม
นี่คือสองภาพสองอารมณ์อารมณ์เลยนะคะพอก๊อฟยังใช้ชีวิตตามปกติ
สอนหนังสือตามเดิม อ่า อะแล้วคุณผู้ชมดูนะ
ก๊อฟเนี่ยพันผ้าที่หัวเข่าเป็นผ้าสีดำ
ก็คือตอนเล่นกีฬาต้องพันผ้าแปลว่ามีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า ครับ
อืมสังเกตได้ชัดมาก เอาล่ะยังไงซะในวันอื่นอื่นเนี่ย
ก็ยังดูแล้วเนี่ยชะล่าใจ เหตุผลเนี่ยตำรวจก็พูดเองนะ ค่ะ
คุณโรสลินถูกไหมว่า ผู้ต้องหาติดตามข่าวสารอยู่
แล้วในช่วงเวลานั้นคุณจำได้ไหม ทางตำรวจเองก็ยังออกมา อืม
ตำหนินักข่าวเลยว่า ทำให้ผู้คนร้ายเนี่ยรู้ตัว แล้ว ค่ะ ไหว ตัว
ไหวตัวแล้วไปแถวชายแดนแล้ว นี่น่าจะทำให้ผอ.อ๋อก๊อฟ
ผู้ต้องหาคนนี้ชะล่าใจไง ทำตัวชิวๆ สบายๆใช่ค่ะใช่อืม
แล้วสุดท้ายโดนจับในวันที่ยี่สิบสองมกราคม คือผบตรเนี่ยก็พยายามให้ข่าวจริงๆแล้วเนี่ย
ทางการตำรวจบอกว่ามันเป็นยุทธวิธีอย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้ต้องหาตายใจ
พยายามที่จะออกมาให้ข่าวจำได้ใช่ไหมคะบอกว่า ครับ
คนก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกหลานผู้มีอิทธิพลในพื้นที่หนึ่ง ล่ะ เออ อ๋อ
เป็นคนมีสีหนึ่งล่ะก็คือตำรวจทหารแล้วก็เป็นพลเรือนหนึ่งล่ะ
คือจริงแล้วพอก๊อฟเนี่ยไม่อยู่ในข่ายเป็นผู้ต้องสงสัยเลย
สิบเก้ามกราคมพอก๊อฟยังคงใช้ชีวิตหยุดพักผ่อนตามปกติ
มกราคมพอก๊อฟไปสอนหนังสือตามปกติก็คือวันจันทร์ที่ผ่านมา
จนกระทั่งเช้าวันที่ยี่สิบสองมกราคม
ตำรวจนำหมายสารจังหวัดลบบุรีไปควบคุมตัวพอก๊อฟ
เกมโอเวอร์ค่ะสิบสามวัน
สุดท้ายแล้วตำรวจสามารถที่จะรวบตัวผอ.ก๊อฟรายนี้
ทีนี้ก็ต้องกลับมาตั้งคำถามกันนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คนที่ เป็นพ่อพิมพ์ของชาติเป็นถึงผู้อำนวยการโรงเรียน
สุดท้ายเป็นโจรปล้นทอง
คือเรื่องนี้เดี๋ยวต้องรอทางตำรวจเขาแถลงอย่างเป็นทางการอีกทีนะครับ ใช่ค่ะ
มูลเหตุจูงใจมันมีหลายกระแส มากมายเรื่องของติดเป็นหนี้เป็นสิน ใช่
ซึ่งพอเราไปเช็คดีเนี่ยเขาเองก็มีการกู้ยืมเงินเหมือนกัน
คำบอกเล่าของเพื่อนบ้าน ใช่ มันก็ขัด แย้งกัน อะเดี๋ยวต้องรอแถลงข่าวของทางตำรวจนะครับ ค่ะ
แต่คุณผู้ชมที่ติดตามข่าวนี้อย่างที่ผมบอกครับดูข่าวนี้ไม่ได้เอาสะใจอย่างเดียว
มันได้ความรู้ความรู้อย่างหนึ่งก็คือกระบวนการในการสอบสวนของทางตำรวจว่า
ปัจจุบันเขาทำยังไง มีการพิสูจน์หลักฐานยังไงรวมไปถึงสถานที่ต่าง
มันเกี่ยวข้องมันอยู่ใกล้กับสถานที่เกิดเหตุก็คือห้างโรบินสันจังหวัดลบบุรี
มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวจะไล่เลี่ยงให้ฟังนะครับไปดูกันที่บ้านของคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของผอ.ก๊อฟ
ก็คือผู้ต้องหาคนนี้ก่อนนะครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของพอก๊อฟเนี่ย
ผมพาไปที่นี่เพราะว่าพบว่าอยู่ในซอยเจริญสุขอยู่หมู่ที่หกตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับค่ายทหารกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดห่างกันเพียงประมาณสักห้าสิบเมตร
บ้านหลังนี้เนี่ยตำรวจไปค้นแล้วเจออะไร เจอปืน ปืนของกลาง เป็นปืนของพ่อที่ใช้ในการก่อเหตุนั่นเองครับ อืม ค่ะ
อีกหนึ่งจุดนะครับไปที่บ้านของภรรยาของผอ.ก๊อฟซึ่งผอ.ก๊อฟเนี่ยอาศัยอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ในปัจจุบันนะ
แล้วก็อยู่ในอำเภอเมืองลพบุรีจุดนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่ามันห่างจากห้างโรบินสันลพบุรี
แสดงว่าเขาต้องเป็นคนที่ชำนาญการในพื้นที่ตรงนี้ ใช่
แล้วก็เดินทางไปกับโรงเรียนที่เขาทำงานอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรี
แล้วก็พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเขามีความชำนาญมากน้อยแค่ไหนนะครับ

แล้วก็ในจุดตรงนี้เรายังเห็นอีกมากมายเลย
สำหรับ มูลเหตุแล้วก็ปัจจัยในการก่อเหตุนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้ยังพบว่าสถานีรถไฟบ้านป่าหวายเนี่ย
มีรายงานว่าคนร้ายเนี่ยหลังก่อเหตุขับขี่รถจักรยานยนต์
ซึ่งเป็นรถของพ่อตาขับจากโรบินสันรบบุรี
ไปที่บริเวณสถานีรถไฟบ้านป่าหวายแล้วทิ้งรถเอาไว้ตรงนี้

เพราะว่าสุดท้ายแล้วรถไปคืนพ่อตาเป็นที่เรียบร้อย
แล้วก็พบอีกนะครับว่าโรงเรียนอาชีวะแห่งหนึ่งที่ภรรยาทำงานอยู่ของคนร้ายเนี่ย
อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟบ้านป่าหวายห่างกันแค่ประมาณสักแปดร้อยเมตร

แล้วก็เรื่องของที่คนร้ายอ้างว่านำทองไปทิ้งในแม่น้ำ

แต่ว่าไปอยู่ที่บ้านของคุณพ่อนะครับ

มันเป็นแนวคิดของคนร้ายว่าในการหลอกล่อตำรวจในการออกอุบายต่าง
แล้วก็หลังเกิดเหตุก็คาดว่าจะเดาได้ว่าคนร้ายน่าจะหนีไปไหน
นั่นคือวิธีการในการที่ตำรวจนั้นเขาสืบเสาะ
แล้วก็กระบวนการในการสืบสวนในการมาร์คจุดต่าง

จนสุดท้ายนำมาซึ่งการจับตัวคนร้ายได้ในที่สุดครับ

เดี๋ยวติดตามกันเพิ่มเติมในข่าวพิเศษ

แต่ว่าทีม ข่าวเนี่ยก็ไปตามหาบ้านของผอ.ค่ะ ก๊อฟ
ที่พักอยู่ปัจจุบันนี้นะ

พบชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบ้านติดกัน
เขาก็ยืนยันนะว่าบ้านต่างเหล่านี้เป็นบ้านของพ่อตาแม่ยายของผอ.ก๊อฟ
ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยพอก๊อฟเนี่ยมาพักอาศัยมากินมานอนอยู่ที่นี่ด้วยกัน
แล้วก็พักอยู่กันสี่คน
มีพ่อตาแม่ยายพอก๊อฟมีภรรยาอยู่ด้วยเนี่ยบ้านหลังนี้คุณผู้ชม
แล้วก็ตั้งแต่เกิดเหตุคดีชิงทองในห้างโรบินสันลพบุรีเนี่ยนะคะ
ก็ยังเห็นพอก๊อฟเนี่ยขับรถไปมาเข้าออก
ก็คือใช้ชีวิตตามปกติอยู่ในบ้านนี้
รวมถึงรถจักรยานยนต์ฟีโน่สีขาวแดงคันที่ใช้ก่อเหตุที่เป็นของพ่อตา
ก็เห็นผอ.ก๊อฟขับขี่ใช้งานตามปกติเลย
ไม่มีท่าทีพิรุธอะไรใดทั้งสิ้น

ชาวบ้านแล้วก็พอก๊อฟเนี่ยเขายังเคยจับกลุ่มคุยกันด้วยนะ

คดีที่คนร้ายชิงทองที่ห้างโรบินสันเนี่ย
ชาวบ้านข้างบ้านเนี่ยค่ะเขาคุยกับพอก๊อฟเลย

เขาบอกพอก๊อฟก็ยังพูดกับทุกคนในชุมชนนะว่า
แม่คนร้ายคดีนี้ทำไมมันเฮี่ยมโหดจริง

พูดคุยกันในเรื่องนี้แบบนี้เลย

แล้วผอ.ก๊อฟก็บอกกับเพื่อนบ้านในชุมชนด้วยว่า

นำรถจักรยานยนต์ไปให้ตำรวจตรวจสอบที่สภ.เมืองลพบุรีด้วย

บอกว่ารถที่ก่อเหตุเอาไปให้ตำรวจตรวจสอบแล้ว
จะได้กันข้อคอรหาของชาวบ้านไป
แต่กันข้อคอรหาเฉพาะของชาวบ้านนะ

ใช่แล้วค่ะแล้วก็ตั้งแต่มีข่าวคดีนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะ
พอก๊อฟไม่ได้หลบหนีไปไหนเลย

ก็ยังมีการพูดคุยหยอกล้อกับชาวบ้านตามปกติ
คือใช้ชีวิตตามปกติทุกวันอย่างที่บอกไปนั่นแหละ
แล้วก็พอมีการประกาศจับคนร้ายได้
ว่าคนร้ายเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ย
คือผอ.ก๊อฟคนที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย

ว่าทำไมผู้ต้องหาถึงเป็นถึงผอยังทำแบบนี้ได้
ตอนแรกหลายๆคนเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตว่า

จับผิดตัวกันหรือเปล่าเพราะว่าไม่คิดไงว่าคนที่มีฐานะดี
โปรไฟล์ดีการศึกษาดีอาชีพการงานดี
จะเป็นผู้ร้ายก่อเหตุฆ่าคนเพื่อชิงทองแบบนี้
ไปฟังเสียงเพื่อนบ้านของผอ.ก๊อฟกันค่ะ
เขาเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อย แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนเจอกัน
แล้วก็จะยกมือไหว้คุยกันตลอดนะครับ
ไม่มีเหตุบ่งบอกว่าจะเป็นคนอย่างนี้เลยครับ

พี่แล้วเห็นข้อมูลไหมว่าเขาขับมอเตอร์ไซค์กลับมาบ้านในวันที่เก้าวันที่

ผมเพิ่งก็เพิ่งรู้ข่าวจากตอนที่ดูข่าวกันนะครับ
เลยไม่ได้มามองข้างบ้านหรอกว่ามีอะไร
อย่างมอเตอร์ไซคันนั้นเคยเห็นขับมาที่นี่ไหมครับ

ก็เป็นของพ่อแฟนเขาครับ
ใช้ขับรถไปส่งแม่ยายไปทำงานทุกวัน

อึ้งครับ เขาทำตัวปกติทุกอย่างเลยนะ
ล้างรถล้างอะไรอยู่บ้านเล่นกับหมาอะไรของเขาไปทั่ว

คุยคุยกันอยู่ครับคุยกันเรื่องนี้ว่า
ลองสามวันหลังจากที่เกิดเหตุก็ยังบอกว่าอืม

โหมันอย่างนี้อย่างนี้น่าจะวิสามันอะไรประมาณนี้ครับ
เขาก็ยังบอกเออโอเคใช่นะมันน่าจะวิสามันมันยิงมันอะไรประมาณนี้ครับ
เขาเป็นคนที่สุภาพ เรียบร้อย แล้วก็ อ่าคุณ ป้านี่คุณ
คือนี้เพื่อนบ้านเขาบอกมาเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ทั้งหมดเลยที่เกิดขึ้น
ส่วนเพื่อนบ้านของพ่อแม่ผอก๊อฟยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะว่า
พอก๊อฟเกิดและโตที่นี่ที่ลบบุรีนะคะ
เป็นเด็กที่มีนิสัยน่ารักเรียบร้อยพอโตมาเนี่ยก็เรียนจบสอบบรรจุเข้ารับราชการครูได้
ชีวิตคือดูสมบูรณ์แบบไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเลยพ่อแม่ก็ทำงานดีค่ะ
พ่อเป็นอดีตนายตำรวจเกษียณราชการส่วนคุณแม่เป็นครูสอนหนังสือ
ส่วนน้องสาวก็ทำงานเป็นเพศรัชกรนะคะคือสมบูรณ์แบบทุกอย่าง
ส่วนบ้านของผอ.ก๊อฟก็ฐานะดีมีบ้านหลายหลังมีที่หลายไร่
ซึ่งบ้านที่ตำรวจมาค้นเมื่อเช้าเนี่ยนะคะก็เป็นบ้านเก่าที่ปัจจุบันพ่อและแม่อาศัยอยู่
ส่วนผอก๊อฟกับภรรยาเนี่ยไปซื้อบ้านเดี่ยวอยู่ด้วยกันนะคะ
ซึ่งอยู่ที่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีจะกลับมาเยี่ยมพ่อแม่ก็อาทิตย์ละครั้ง
บางวันก็จะพาพ่อกับแม่ออกไปทานข้าวนอกบ้านนี่คือสิ่งที่เพื่อนบ้านเนี่ยเห็นประจำนะคะ
พอถามว่าทราบข่าวว่าเป็นโจรชิงทองแล้วรู้สึกยังไง
เพื่อนบ้านบอกโอ้โหตกใจมากจะเป็นลมอะไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ
เพราะผอก๊อฟเป็นคนดีอะ ที่เห็นมาก็คือดูเป็นคนดีตลอดพูดจาดีรักเด็กไปไหนมาไหนก็จะมีขนมมาฝากเด็กๆในชุมชนเป็นประจำเลย

คือพอผู้สื่อข่าวลงพื้นที่แล้วไปถามหลับมาดับเพื่อนบ้านคือคนที่รู้จักกับพอก๊อปเนี่ย
คือพอผู้สื่อข่าวลงพื้นที่แล้วไปถามหลับมาดับเพื่อนบ้านคือคนที่รู้จักกับพอก๊อปเนี่ย
คือพอผู้สื่อข่าวลงพื้นที่แล้วไปถามหลับมาดับเพื่อนบ้านคือคนที่รู้จักกับพอก๊อปเนี่ย
ไม่รู้นะไม่มีแต่ที่รู้นะไม่มี
คือพอผู้สื่อข่าวลงพื้นที่แล้วไปถามหลับมาดับเพื่อนบ้านคือคนที่รู้จักกับพอก๊อปเนี่ย
คือพอผู้สื่อข่าวลงพื้นที่แล้วไปถามหลับมาดับเพื่อนบ้านคือคนที่รู้จักกับพอก๊อปเนี่ย
คือพอผู้สื่อข่าวลงพื้นที่แล้วไปถามหลับมาดับเพื่อนบ้านคือคนที่รู้จักกับพอก๊อปเนี่ย
คือพอผู้สื่อข่าวลงพื้นที่แล้วไปถามหลับมาดับเพื่อนบ้านคือคนที่รู้จักกับพอก๊อปเนี่ย
คือพอผู้สื่อข่าวลงพื้นที่แล้วไปถามหลับมาดับเพื่อนบ้านคือคนที่รู้จักกับพอก๊อปเนี่ย
คือพอผู้สื่อข่าวลงพื้นที่แล้วไปถามเหล่าบรรดาเพื่อนบ้านคือคนที่รู้จักกับ

คือพอผู้สื่อข่าวลงพื้นที่แล้วไปถามหลับมาดับเพื่อนบ้านคือคนที่รู้จักกับพอก๊อปเนี่ย

คือพอผู้สื่อข่าวลงพื้นที่แล้วไปถามหลับมาดับเพื่อนบ้านคือคนที่รู้จักกับพอก๊อปเนี่ย

คือพอผู้สื่อข่าวลงพื้นที่แล้วไปถามหลับมาดับเพื่อนบ้านคือคนที่รู้จักกับพอก๊อปเนี่ย

คือพอผู้สื่อข่าวลงพื้นที่แล้วไปถามหลับมาดับเพื่อนบ้านคือคนที่รู้จักกับพอก๊อปเนี่ย
คือพอผู้สื่อข่าวลงพื้นที่แล้วไปถามหลับมาดับเพื่อนบ้านคือคนที่รู้จักกับพอก๊อปเนี่ย
คือพอผู้สื่อข่าวลงพื้นที่แล้วไปถามหลับมาดับเพื่อนบ้านคือคนที่รู้จักกับพอก๊อปเนี่ย
กับแฟนสาวไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วก็ มาหาคุณครับ
คือพอผู้สื่อข่าวลงพื้นที่แล้วไปถามหลับมาดับเพื่อนบ้านคือคนที่รู้จักกับพอก๊อปเนี่ย

คือพอผู้สื่อข่าวลงพื้นที่แล้วไปถามหลับมาดับเพื่อนบ้านคือคนที่รู้จักกับพอก๊อปเนี่ย

ไปสอบถามเพื่อนบ้านบ้างครูที่โรงเรียนบ้างซึ่งเป็นเพื่อนกันเนี่ย
เราอยากรู้อย่างเดียวแล้วเรารออย่างเดียวเลยก็คือมูลเหตุจูงใจ
เพราะฉะนั้นติดตามกันต่อทางไทยรัฐแน่นอนนะคะ

พบตรจะแถลงข่าวความคืบหน้าแล้วก็มูลเหตุจูงใจ
รวมถึงว่าภรรยาสาวของครูก๊อฟเนี่ยจะเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่อย่างไร

เดี๋ยวติดตามกันนะคะกับหน้าจอไทยรัฐทีวี